ดูความน่ารักดีกว่า เวลาเรามีลูกเนี่ยยังไม่มี
แต่ว่า อาจจะบอกว่ารู้สึกว่าเราจะต้องภูมิใจกับลูกของเรานะคะ
ล่าสุดคุณเปิ้ลนาคอนหนึ่งในคุณพ่อที่เป็นนักกีฬาหนุ่มเนี่ยนะคะ
ลูกชายน้องอองก้าห้าขวบแค่นั้นเองคุณผู้ชม

เขาเขียนเองเลยเหรอใช่ค่ะ

มาที่ช่องเราเนี่ยน่ารักมาก ใช่

โลกโซเชียลค่ะช่วยกันแชร์คลิปวิดีโอของเปิ้ลนาคอนแล้วก็จูนกัสมานะคะ
ภรรยาที่โพสต์ผ่าน โพสต์คลิปนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
เห็นความสามารถของน้องออก้าลูกชายวัยแค่ห้าขวบ
ที่กำลังขี่เจ็ตสกีด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก
โดยที่ไม่มีคุณพ่อนั่งซ้อนท้ายนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ขี่ธรรมดาตรงๆนะ มีจังหวะที่ขับเจ็ตสกีเข้าโค้งอ้อมทุ่นที่ลอยน้ำได้ด้วยค่ะ
โดยความสามารถของน้องออก้าก็ทำให้คุณเปิ้ลนาคอนนะคะ
ปรับปลื้มลูกชายตัวเองถึงขั้นโพสต์
ข้อความในเชิงขำขันบอกว่าอีกไม่นานแชมป์โลกทั้งหลายพึงระวัง
บอกว่ามีไปรอดูตัวเต็มในยูทูปของพี่เปิ้ลด้วยนะคะ
คุณเปิ้ลก็ขี่เจสสกีตามถ่ายคลิปลูกชายตลอดทางด้วยความแบบปลื้มเนาะ

ซึ่งไอจีของคุณจูนกัสมาภรรยาเนี่ยก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเก่งแบบนี้ก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ
ซึ่งคลิปนี้ก็มีผู้เข้าชมสูงกว่า หนึ่งแสนครั้งแล้วล่ะค่ะ